แม่เตือนลูกบอกเองจะออกจากบ้านต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วย

ถูกแล้วนะ ปรากฏว่าลูกโมโหเถียงกับแม่
พ่อเลี้ยงมาได้ยินพ่อเลี้ยงก็เลยถามว่าเองด่าแม่ทำไม
เท่านั้นแหละครับพ่อเลี้ยงถูกลูกเลี้ยงคนนี้

เรื่องนี้ติดตามได้จากรายงานนะครับ
เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นค่ำวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ในหมู่บ้านหนองยางหมู่ที่หกตำบลตรำดม

ผู้เสียชีวิตคือนายสมเกียจชงโคอายุ สี่สิบเก้า ปี
ถูกในเคนามสมมุติวัย ยี่สิบห้า ปีลูกเลี้ยง
ซึ่งมีอาการป่วยทางจิตชกต่อยและกระทืบซ้ำหลายครั้ง
ขามุ้งบนแคร่ใต้ถุนบ้าน

แต่สุดท้ายไม่อาจยื้อชีวิตเอาไว้ได้
แพทย์ชนสูตรพลิกศพพบว่ามีภาวะสมองบวม
และเลือดออกในสมองจากการถูกทำร้ายอย่างรุนแรง
เช้าวันนี้ตำรวจสพรำดวนคุมตัวนายเคผู้ต้องหา
ที่ถูกจับกุมได้หลังจากเกิดเหตุ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

พ่อเลี้ยงสี่ครั้งขณะนอนอยู่ในมุ้ง
แล้วใช้เท้ากระทืบที่ใบหน้าอีกหลายครั้งจนแน่นิ่ง
นางระหงรวดเร็วอายุห้าสิบสองปี
ภรรยาผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า
คืนเกิดเหตุตนเองเตือนลูกชายให้สวมหน้ากากอนามัย
เพราะกลัวถูกจับปรับและดำเนินคดี
เกรงว่าผู้เป็นแม่จะไม่มีเงินจ่าย

ว่าไม่กลัวพร้อมยอมติดคุก
ก่อนเดินขึ้นชั้นสองของบ้าน

แต่ก็โดนลูกหลงจนปากแตก
รับว่าสามีเป็นคนชอบดื่มเหล้า
ทุกครั้งที่เมามักทะเลาะและด่าลูกชายประจำ

ก็จะพูดจากันดีรักเหมือนลูกในไส้

ที่ถูกพ่อเลี้ยงด่าประจำ

ไปบนบ้านบอกว่าผู้ใหญ่เขา

เราก็ให้ไปใช้ให้เขาสองหมื่น
วันวันก็บอกว่า
ตอนนี้กับคนนอนนี่ก็ว่าจะเอายังไง
จาไพเราะแต่ชอบเดินไปเดินมาตามหมู่บ้านแม้จะมีอาการป่วยทางจิตแต่ก็ไม่เคยทำร้ายใคร จ้าดี แล้วเขาก็เดิน
เขาไม่เห็นเขาเขาเดินเนอะกลางคืนเนอะเขาไม่เคยแวะบ้านใครนะ
ธาตุก็มีไปถึงลำดวนก็มี ไปทุกที่มันเดินไปโดยที่ไม่รู้เรื่องอะ
ไม่มีจ้ะ ไม่มี ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีอะไร

ในพื้นที่ตำบลสำรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์

รับว่าคาใจและเสียใจกับเหตุการณ์นี้
แม้น้องชายจะเป็นพ่อเลี้ยงของในเค
แต่ก็รักเหมือนลูกแท้และเคยพามาหาญาติประจำ

ใช่ ทางนี้ก็รักเขา

ศพของนายสมเกียจญาติเตรียมชาปนกิจ
ในวันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้
ขณะที่ในเคผู้ก่อเหตุถูกแจ้งข้อหา

ก่อนนำตัวฝากขังศาลจังหวัดสุรินทร์
วีรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน